ว่าเราน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีองค์พ่อปู่อะไรคุ้มครองหรือเปล่า

แต่คราวนี้ไม่ต้องขับรถไปไม่ต้องนั่งรถไป

รู้เลยค่ะ ยังไงฮะ เชิญปู่ผ่านร่าง เชิญปู่ผ่านร่าง ขอปู่เมตตาดูแลร่างกาย
สังขารของร่างนี้ ปู่ปกป้องรักษา
นะเจ้าค่ะปู่ปกป้องรักษา
ปู่เปิดพระโอษฐ์เจ้าค่ะ
ปู่ต้องการให้ร่างนี้ช่วยเหลือมนุษย์หรือเปล่าเจ้าคะ
ขอความชัดเจนเจ้าค่ะ
คุณผู้ชมคนที่อยู่ในกรอบเล็กอันนั้น

คือคนที่อยากรู้ ว่าฉันเนี่ย มีองค์อะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคุ้มครองว่ามีองค์อะไรหรือเปล่า
หยิบโทรศัพท์แล้วก็วีดีโอคอร์
เพื่อให้แม่หมอได้ดูทำพิธี

อ่านออนไลน์ ห้าจี
นี่แหละยุคนี้ร่างทรงวีดีโอคอร์ค่ะ
นี่เห็นไหมคุณผู้ชม
แม่หมอนิดนะแม่หมอนิดช่วยดูให้
แล้วพอเห็นคลิปนี้เนี่ยเอาตรง
ในนั้นผู้ชายก็มีบางจังหวะนะเหมือนกับแบบ

แล้วบางช่วงก็เหมือนกับกินหมาก
พอคลิปแชร์ไปเท่านั้นแหละพี่เบิร์ตพอเดาออกใช่ไหม

เออคนก็เข้ามา สาธุเก้าเก้า สาธุสาธุ
แล้วก็บอกว่าอยากลองบ้างจังเลยแม่หมอเก่งมากทำผ่านวีดีโอคอลได้ด้วย
แม่หมอบอกว่าอ๋อเนี่ยทำแบบนี้มาแปดปีแล้ว
อ๋อโอ้นานนะแปดปี นานแล้วที่แรกคิดว่าเอ๊ะเพราะช่วงโควิดหรือเปล่าไปหาไม่ได้แล้วทำ

แต่ก็มีแหละฝั่งที่แบบอะไรอะ

ไว้เจอกับตัวเองอย่ามาร้องอย่ามาขอให้ช่วยนะ
เออแม่หมอ ตอบมันเป็นเรื่องความเชื่อค่ะคุณผู้ชมครับ